ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะคือช่วงตรุษจีนแทนที่จะไปพบปะญาติพี่น้องแล้วมีความสุขด้วยกัน
แต่กลายเป็นว่าพอพี่น้องเจอกันทวงถามมรดก ทวงถามมรดกที่ดินที่เป็นสวนลำไย ยี่สิบห้า ไร่
จนทำให้ลูกชายคนที่สี่ของบ้านนะคะอายุก็หกสิบสามแล้วอะเอาปืนมายิงน้องชายเสียชีวิตนะคะ
แล้วเอาปืนไปยิงพี่สาวอีกคนนึงบาดเจ็บสาหัส ปมเรื่องที่ดิน โอ้โหไม่แน่ใจกลายเป็นมรดกเลือดหรืออย่างไร
ตำรวจสพฝางแพทย์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงกู้ภัยไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตไปหนึ่งบาดเจ็บไปหนึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้เสียชีวิตคือนายอันนันต์อายุหกสิบปีเป็นน้องชายของผู้ก่อเหตุมีบาดแผลกระสุนปืนลูกซองยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
ส่วนคนเจ็บคือนางอรพินอายุหกสิบห้าเป็นพี่สาวของผู้ตายแล้วก็เป็นพี่สาวของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ถูกยิงที่หน้าท้องสองนัดถูกนำส่งโรงพยาบาลไปเพราะว่าบาดเจ็บสาหัส
ปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสอง สี่ปลอกตกอยู่แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนกระสุนตกอยู่ที่พื้นจำนวนหนึ่งด้วย
ผู้เสียชีวิตคือลูกชายคนที่สี่ของบ้านนะคะนายชัยนวีอายุหกสิบสามหลังก่อเหตุก็รีบเข้ามอบตัวพร้อมกับปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่เป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะ
เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะสามสิบมกราคมนายอนันต์ผู้ตายซึ่งเป็นน้องชายของนายชัยนวีผู้ก่อเหตุ กลับมาบ้าน มาหานางอรพินที่เป็นคนเจ็บอะค่ะ
ก็คือเขาอยากจะมาหาพี่สาวช่วงตรุษจีน จนเก้าโมงครึ่ง เมื่อวานนี้ นายชัยนวีผู้ก่อเหตุ ไปถามเรื่องที่ดินเลยไปถามเรื่องมรดก
เป็นสวนลำไยที่บ้านหนองขวางยี่สิบห้าไร่ ว่าโอนเป็นชื่อตัวเองทั้งหมดเลยหรือเปล่าไปถามน้องไปถามนายอนันต์ ครับ
สักพักหนึ่งทะเลาะกันนายชนวีไปหยิบปืนลูกซองที่ซ่อนเอาไว้ใต้บันไดบ้านมายิงใส่น้องเลยนะคะ ครับ
จนน้องชายแน่นิ่งไปแล้วก็เสียชีวิตแล้ววิ่งเข้าไปในบ้านไปยิงนางอรพินพี่สาวกระสุนเข้าท้องไปสองนัดบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เอาปืนที่ใช้ก่อเหตุอะไปมอบตัวกับตำรวจเลยอะค่ะ คือมาดูความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้กันก่อนนะคะ ครับ
ครอบครัวนี้เขามีพี่น้องห้าคนนะคะนางอรวรรณหรือติ๋มเป็นพี่สาวคนโต
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยผู้ก่อเหตุวิ่งไปหาพี่สาวคนโตแล้วไปบอกว่าเนี่ยยิงตายหมดแล้ว
นางอรพินหรือพินเป็นพี่สาวคนรองคนนี้คือคนที่ถูกยิงบาดเจ็บ
นางสาวพัทรพรหรือพรคนนี้ก็ไม่ค่อยจะสนิทกับพี่น้องสักเท่าไหร่
นายชัยนวีหรือตุ๋ยน้องคนที่สี่ก็คือผู้ก่อเหตุค่ะ
นายอนันต์หรือในเล็กผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้องคนที่ห้า
นี่นะคะความสัมพันธ์ห้าพี่น้องของบ้านหลังนี้
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุ
ไปคุยกับนางสุมาลีอายุหกสิบสี่เป็นภรรยาของผู้ตาย
เธอก็พาไปดูจุดที่สามีของเธอถูกพี่ชายแท้ยิงตายอะค่ะ
แล้วเธอก็เล่าว่าวันเกิดเหตุในตุ๋ยพี่ชายของสามี
เดินถือปืนลูกซองสั้นเข้ามาแล้วก็ทะเลาะกับสามีเลย
เรื่องที่ดินมรดกสวนลำไยยี่สิบห้าไร่
เถียงกันอยู่สักพักหนึ่งแต่เธอยืนยันว่าสามีเธอใจเย็นมาก
ใจเย็นมากแล้วก็ไม่คิดว่าพี่ชายแท้จะมายิง

กระสุนมันเข้าอกอย่างจังเลย

ตัวภรรยาบอกเธอก็วิ่งไปหาสามี
ถูกพี่ชายสามีเอาปืนเจาะหัวเลยนะคะ

เธอก็บอกว่าเธอไม่เกี่ยวเธอไม่รู้เรื่อง

ผู้ก่อเหตุเลยลดปืนลง

ถีบประตูแล้วยิงพินนะคะ
พี่สาวคนที่สองจนเขาบาดเจ็บ

ตอนที่ผู้ก่อเหตุยิงพี่น้องของตัวเองนะคะ

ถ้ากูไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้

เหมือนกับกล่าวหาญาติพี่น้องว่า
ไปฮุบสมบัติฮุบมรดกของเขา

ว่าผู้ก่อเหตุถูกยุแห่ยุโยงอะไรหรือเปล่า

เขาทำน่ะไม่มีค่าเช่าไม่มีอะไรสักอย่าง
ใช่ไม่มีอะไรสักอย่างค่าใช้จ่ายอะไร
คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเขาทำเขาก็ได้คนเดียวไง
ไหนจะลำไยไหนจะปลูกปลูกหอมแบ่งนะปลูกผัก

ทั้งที่เป็นของส่วนรวมหมด
เขาบอกว่าเขาไม่ได้คนอื่นก็ต้องได้
เขาก็บอกว่า คนไหนที่มี ส่วนที่ได้ มรดกเนี่ย

ให้เขาไปชดใช้กรรมในคุก
เราไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
จริงแล้วมันคุยกันได้อะพี่น้องอะ

คนทั้งคนฆ่าได้ยังไง

เขาทำให้ไม่นึกถึงคนสูญเสียมั่ง
ด้านลูกชายของคนเจ็บค่ะ
ลูกชายของนางอรพิน นายเฉลิมฤทธิ์
ก็บอกว่าแม่กับน้าชายที่เป็นผู้ตายนะคะ
ทะเลาะกับในตุ๋ยที่เป็นผู้ก่อเหตุ
เรื่องมรดกที่ดินยี่สิบห้าไร่จริง

ว่าแม่กับน้าชายเป่าหูตายายก่อนตายให้ยกสมบัติให้
แต่จริงแล้วที่ดินที่มันเป็นปัญหาค่ะตากับยายได้เอาไปจำนองเอาไว้
หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ช่วงที่จะหลุดจำนอง
น้าชายซึ่งก็คือผู้ตายเป็นคนไปถ่ายที่ดินคืน
ครับเพราะเห็นว่ามันเป็นที่ดินของพ่อแม่
เป็นที่ดินของครอบครัวอยากจะเก็บเอาไว้เอง
ดังนั้นชื่อเจ้าของที่ดินก็เป็นชื่อของน้าชาย
เพราะเป็นคนถ่ายมา แต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุเข้าใจผิด
คิดว่าเนี่ยโอ้โหพอพ่อแม่ตายโอนที่ให้กับน้องชายคนเล็กคนเดียว
ฮุบสมบัติเอาไว้คนเดียวอะไรแบบเนี้ยส่วนประเด็นเรื่องโรงเลี้ยงหมูนะคะ
ตั้งอยู่ในที่ดินมรดกนี่แหละค่ะณตุ๋ยเป็นคนเลี้ยงจริงจริง
แต่ว่าสิบปีที่ผ่านมาโกหกพ่อแม่ว่าฟาร์มหมูไม่ได้กำไรขัดทุนทุกปี
ต้องเอาชื่อตาไปกู้เงินจนเป็นหนี้หลายแสนบาทแม่กับน้าชายเห็นว่า
การที่ณตุ๋ยทำแบบนี้มันเป็นการเบียดเบียนพ่อของตัวเองจนเกินไป
ก็เลยไปแจ้งบริษัทให้ยุติการเลี้ยงหมูอันนี้นะตุ๋ยก็เลยยิ่งโมโหนักเลย
ไม่พอใจก็เลยมาทำร้ายแม่ของเขาจนบาดเจ็บอะนะคะ
รุนแรงแล้วสำหรับครั้งนั้นเพราะไม่เคยไม่เคยมีใครทำร้ายแม่ผมมาก่อน
ไม่เคยเลยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครทำร้ายแม่ผม
ก่อน ใช่ ด้วยความไว้ใจของแม่เองนะครับ แล้วนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลย
ว่าเห็นเป็นน้องคงไม่คิดว่าจะทำเราได้หรืออะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่คนเลยคนนี้ ยิงได้แม้กระทั่งพี่ตัวเอง
น้องตัวเอง เพื่อไอ้ไอ้สมบัติอะไรเนี่ย มันมันก็ไม่ใช่
มันมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งนี่กันเรามาคุยกันด้วยเหตุผล
มันจะดีกว่าว่าเออเหตุอะไรทำไมถึงพ่อถึงไม่ให้เรา
เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะคุยมากกว่าน่าจะเป็นความ
ฉามากกว่าและเป็นความที่ความคิดส่วนตัวเขาจะคงคิดว่าหาว่า
แม่เราจะขึ้นมาเอาสมบัติอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ใน ในในนิสัยของ
แม่เนี่ยไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้ค่ะพี่สาวคนโตของบ้านนี้
นางอรวรรณหรือติ๋มนะคะอายุหกสิบเจ็ดบอกว่าวันเกิดเหตุ
คิดว่าเสียงปังเป็นเสียงประทัดเพราะว่ามันตรุษจีนด้วยอะเนาะ
แต่ที่ไหนได้อ้าวพอสิ้นเสียงในตุ๋ยวิ่งถือปืนมาหาเลือดเต็มมือเลย
แล้วก็บอกว่ายิงพี่สาวกับยิงน้องชายตายแล้ว โอ้โหแล้วก็บอกว่า ครับ
ก็สองคนนี้ฮุบสมบัติไม่ยอมแบ่งให้ ติ๋มบอกว่าก็ปลอบใจน้องชายนะคะ
แล้วก็บอกว่าพ่อกับแม่ทำพินัยกรรมแบ่งที่ดินและสมบัติให้ลูกทุกคนแล้ว
มีหลักฐานอยู่ที่อำเภอทุกคนได้เท่ากันพอน้องชายได้ยินแบบนี้
มือตกเข่าอ่อนเพราะใจร้อนไปยิงพี่ยิงน้องไปแล้วอะ
ก็เลยตัดสินใจมอบตัว เพราะพี่สาวคนโตบอกว่าโอ้โห
พ่อแม่แบ่งสมบัติให้เท่ากันจะโมโหอะไร
แต่ไม่ทันแล้วอะยิงไปแล้ว อืม
ติ๋มก็บอกว่าตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่พี่น้องไม่เคยทะเลาะกันรุนแรงแบบนี้เลยอะค่ะ
แต่พอพ่อแม่เสียชีวิตไปมันวุ่นวายมาก
มันกลายเป็นความไม่เข้าใจกันมันกลายเป็นความอิจฉากันอะไรก็ไม่รู้
ตุ๋ยน้องชายเข้าใจว่าพี่น้องทุกคนรวมหัวกันฮุบสมบัติเฉยเลย

จริงแล้วพ่อกับแม่รักในตุ๋ยมากนะ
แบ่งที่ดินแบ่งสมบัติให้ตั้งหลายอย่างแต่ปัญหาก็คือในตุ๋ยเองนี่แหละ
มีหนี้ สมบัติก็เลยถูกขายเอาเงินไปใช้หนี้
ที่ดินพ่อแม่ก็เอาไปจำนองไม่ได้ผ่อนจนมันจะหลุดอะ
พอที่ดินมันจะหลุดแล้วใครล่ะที่ไปถ่ายถอนให้ก็น้องชายไม่ใช่เหรอ ครับ
ก็กลายเป็นว่าเอาในตุ๋ยไปโมโหน้องชายได้ยังไงก็น้องชายไปช่วยไปช่วยด้วยซ้ำ
โอ้โหมันเลยกลายเป็นปัญหาฆ่ากันตายพี่น้องเนี่ยค่ะ
พ่อก็รักเขาอยู่นะไม่ใช่ไม่รักนะ

กัน แบ่งให้เท่าเท่ากันนั่นแหละตั้งแต่ต้นแต่ทีนี้มันมีที่เขามีหนี้อะไรต่ออะไร
เขาไปกู้มาเยอะเนอะ ต้องเอาไปใช้นั้นก่อนเราถึงจะแบ่งกัน

มันมือมันก็ตกเลยนะว่าบอกว่าทำพินัยกรรมให้
คน มือมันก็ยอมป้าทุกอย่างนะถ้าป้าอู้อ่อนใส่มันนะมันก็ยอมป้าทุกอย่างว่าแล้วมันก็ออกบ้านไปเตือนไม่ได้ เตือนไม่ได้ไปโรงพักขึ้นโรงพักสามสี่ครั้งละ ไปกราบพ่ออะไรอะไร สองครั้งครั้งที่หนึ่งก็เอาปืนมาขู่พ่อครั้งที่สองเอาลูกกระสุนปืนมาขู่
ขึ้นโรงพักกันหลายครั้งแล้ว คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในตุ๋ยผู้ก่อเหตุห่างจากบ้านที่เกิดเหตุแค่ร้อยเมตรนะคะ
ไปถามภรรยาของผู้ก่อเหตุถึงปมเหตุที่เกิดขึ้นภรรยาก็คือนางเมค่ะ
เธอก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันต้องย้อนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สามีเธอทำฟาร์มหมูเพื่อจ่ายหนี้ให้พ่อล้านกว่าบาท ปีนั้นได้กำไร สามแสนบาท
แต่ถูกผู้ตายเอาเงินจากบัญชีไปหมดเลยสามีก็ยังใจดีไม่คิดอะไรคิดว่าอะก็ใช้หนี้ที่เคยติดค้างกันไว้
พอมาปีหกสองผู้ตายกับคนเจ็บไปแจ้งระงับการเลี้ยงหมูกับบริษัทไม่บอกสามี
สามีก็เลยยิ่งโกรธบุกไปทำร้ายพี่สาวถึงบ้านจนเรื่องถึงโรงพัก
ปีที่แล้วปีหกสี่พ่อกับแม่เสียชีวิตผู้ตายเรียกเก็บค่าเช่าสวนลำไยกับสามี
ทั้งทั้งที่สามีปลูกมาเป็นสิบปีก็เลยยิ่งทะเลาะกัน
เช้าวันเกิดเหตุสามีไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพ่อแม่

โอ้โหไปก่อเหตุยิงพี่สาวยิงน้องชายตาย

เพราะที่ผ่านมาสามีอดทนมาโดยตลอด
สามีก็มองว่าพี่น้องเอาเปรียบ
สามีเป็นคนทำสามีเป็นคนเลี้ยง

กำไรที่ได้พี่น้องยึดไปหมดเลย
ปีมั้งสามปีที่เขายึดโรงหมูไป ของพ่อ โรงหมูนี่เป็น
แต่เราเป็นคนทำทำใช้หนี้ให้พ่อด้วย จ่ายหนี้ให้พ่อตลอด
แต่ รอบสุดท้ายลูกหมูไม่ทำเงินไม่ได้
งวดละแสนกว่าแสนกว่าไม่ได้เงินพ่อก็ทำอยู่
ไม่มีเงินเราก็ทำให้ตาอยู่
แล้วเสียหลังมางวดสุดท้ายได้สามแสนกว่า
เขาตัดบัญชีของพ่อไปเบิกใช้หมดเลย
หลังจากนั้นมาก็เลยบัถูกกันเลย

เพราะว่าน้องแกบอกเคยฮาใส่

แต่พ่อดูอาการเป็นเหมือนแล้วผมทำอยู่แล้ว
ทีนี้ปอบอกว่าวัดที่ของฮาฮาจะเนี่ยอย่างก็ได้

เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็มอบตัวกับตำรวจ
ตอนที่หลังจากทำแผนก็ต้องรอฝักขังพรุ่งนี้ต่อ

รวมไปถึงข้อหาเรื่องของอาวุธปืนด้วยค่ะ
ศพของผู้ตายนำส่งชนะสูตรนะคะก็รอให้ครอบครัวรับไปประ
ทางศาสนา อ่า คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสุดท้ายใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาไม่